ความไม่ชัดเจนทางการเมืองและก็การตั้งรัฐบาลที่ล่าช้ากว่าที่ควรครับ
ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจนะครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชม
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยครับประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่า
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกรกฎาคม ปรับตัวลงมาอยู่ที่ตัวเลข
เป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนครับ
เนื่องจากผู้บริโภคกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนในการตั้งรัฐบาล
และเสถียรภาพทางการเมืองจึงระมัดระวังการใช้จ่าย
ทำให้เม็ดเงินที่จะไหลหมุนเวียนเข้าระบบเศรษฐกิจนั้นลดลงไป
น้อยลงกว่า ห้าถึงแปด หมื่นล้านบาทครับ
ส่งผลต่อเนื่องถึงการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ

คาดการณ์ว่าหากสถานการณ์บ้านเมืองในประเทศเริ่มเห็นความชัดเจน
ตั้งรัฐบาลได้ภายในเดือนสิงหาคม
หรือไม่ช้าเกินกว่าเดือนกันยายนนี้
ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะกลับมาฟื้นตัวได้ครับ

ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
พูดถึงประเด็นนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ของพรรคเพื่อไทยที่จะแจกให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปทุกคน
ภายใต้กฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่พักเขาระบุนะครับ
อาจต้องใช้งบประมาณมากกว่า ห้าแสนล้านบาท

ต้องคำนึงว่าจะนำเงินจากแหล่งใดมาใช้

พร้อมทั้งแนะนำว่าควรพิจารณาเน้นไปที่กลุ่มที่มีความจำเป็น

จะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณใช้งบที่ตัวเลขสูงเกินไป
และต้องรอประเมินผลความคุ้มค่าในแง่เศรษฐกิจให้ชัดเจน
และรอบด้านเพื่อไม่สร้างภาระการคลังของประเทศครับ